คุณผู้ชมคะเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องดูให้จบข่าว
ฟังความให้ครบทุกด้านเพราะว่าเรื่องมันไม่ตรงกันเลยนะคะ
จุดเริ่มต้นมันเริ่มจากการที่เพจเฟซบุ๊กอยากดัง
เป็นคลิปของผู้ชายคนนึงอ้างว่าถูกรองนายกอบต.
หนองบอนจังหวัดบุรีรำซึ่งเป็นญาติเมียทำร้ายร่างกาย
เอามีดแทงเขาที่ชายโครงเกือบทะลุปอด
รักษาที่โรงพยาบาลประคลชัย สิบหก พฤษภาคม
ไปแจ้งความที่สพประโคนชัย
แต่ผู้ชายคนนี้อ้างว่าตำรวจหักหัวคิว

เราลงพื้นที่ไปเลยไปเจอนายพร
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่สาราข้างวัดท่าข้ามนะคะ
เขาบอกว่านี่ไงดูแผลเขาสิ

ผัดผักบุ้งอยู่ตำน้ำพริกกะปิกันอยู่
แล้วมันเล่นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
เขาอ้างว่าเขาเผลอผลักอกเมีย
เมียตะโกนเรียกญาติพี่น้องให้มาช่วย
ตบเขาที่บ้องหูเข้าไปครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรจบเรื่องไป
ระหว่างที่นายพรชัยนอนเล่นอยู่ข้างเครื่องซักผ้า
ญาติเมียมาอีกทีนี้มากันสี่คนมารุมกระทืบ
แล้วก็พูดเลยว่าอย่าให้กูเจอหน้าอีกนะ
หนึ่งในนั้นเป็นรองนายกอบตประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
หลังเกิดเหตุไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกแทง
จนมีคนเห็นว่าเลือดไหลก็เลยไปหาหมอที่เขาเปิดแผลให้ดูค่ะ

แจ้งความที่สพประโคนชัยทำนัดคู่กรณีไกล่เกลี่ย
ตกลงค่าสินไหมหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่นายพรชัยบอกว่าอ้าวทำไมผมได้แค่หมื่นเดียวอะ
ที่เหลือตำรวจบอกว่าขอหักหัวคิว
นายพรชัยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ไปสพประโคนชัยจังหวัดบุรีรำไปถามเรื่องนี้เลย
ก็เนี่ยไปคุยกับตำรวจเกี่ยวกับเรื่องเงินหักค่าหัวคิวอะไรเนี่ยนะ
ทีนี้เราไปเจอกับนางสาวเกรดแก้วเป็นอดีตภรรยาของนายพรชัย
นางสาวเกรดแก้วก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มบอกว่าเนี่ย
รู้จักกับนายพรชัยผ่านเฟซบุ๊กแต่นายพรชัยทะเลาะกับน้าเธอบ่อยมาก
ไม่ชอบพฤติกรรมเมาเหล้าแล้วอลวาดแล้วก็ขี้หลงขี้ลืม
นายพรชัยเคยพูดว่าถ้าเอาเงินให้จะกลับไปอยู่บ้านที่สามพรานนครปฐม
แล้วก็จะไม่มาวุ่นวายอีกนางสาวเกรดแก้วบอกว่าเธออยากเลิก
เธอก็เลยให้เงินไป แต่พอให้เงินไปได้แค่สองสามวัน
นายพรชัยกลับมาอีกแล้วเป็นแบบนี้อยู่แปดครั้ง
ทีนี้ไอ้ประเด็นเรื่องเงินค่าสินไหมที่บอกว่าตำรวจหักหัวคิวเนี่ยนะ
ครับ เธอบอกว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าในพรชัยเข้าใจผิดหรือเปล่า
ตอนนั้นตำรวจเรียกสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยที่โรงพัก
นายพรชัยเรียกค่าเสียหายสามหมื่นต่อรองกันเหลือหมื่นห้า
ตกลงกันเรียบร้อยน้าเธอที่เป็นคนก่อเหตุ
ก็ให้เงินตำรวจไปหมื่นห้าแล้วก็กลับไปเลย
แต่ทำไมนายพรชัยบอกได้แค่หมื่นเดียวอะ มันนายพรชัยเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอไม่เชื่อว่าตำรวจจะหักค่าหัวคิวหรือว่าตำรวจเอาเงินไปนะ
เพราะว่าหลักฐานการรับเงินมันมีอยู่
ตลอดเนอะ บางทีอาจจะหลงลืมได้เขาจะเป็นคนแบบขี้ลืมอะ ใช่เพราะว่าปกติที่อยู่ด้วยกันเขาจะเป็นคนขี้ลืมบางทีพูดอะไรไปแป๊บนึงพักพักก็เปลี่ยนคำพูด เป็นแบบ
ฟังอีกมุมหนึ่งทีนี้ นายสมชายน้าของภรรยานายพรชัยอะ ก็เป็นรองนายกอบตที่เป็นคู่กรณีกับนายพรชัยอะ
เขาบอกว่ามันคนละเรื่องกันเลย
คือที่ทำไปเนี่ยปกป้องหลานสาวก็หลานสาวโดนนายพรชัยทำร้ายอะ
ประเด็นเรื่องเงินที่ตำรวจเรียกไปตกลงไกลเกลี่ยกันแล้วก็จ่ายหมื่นห้าเนี่ยนะ

คือจ่ายกับมือนับกับมือเลยนะแล้วเห็นกับตาว่าตำรวจเอาเงินใส่มือในพรชัยแบบครบถ้วน
เห็นกับตาจริงแล้วก็เนี่ยก็ตัวเองก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่า
พรชัยจะไม่กลับมาหาหลานสาวอีกแต่นายพรชัยไม่รู้แอบกลับมาอีกหรือเปล่า
ก็ยืนยันว่าไอ้ที่ไปทำร้ายในพรชัยอะป้องกันตัวแบบหลานสาว อืม
เงินก็จ่ายครบถ้วนหมื่นห้าแล้วตำรวจก็ให้นายพรชัยไปเต็มเต็ม
จ่ายไปแบบใส่มือไปเลยหมื่นห้าเต็ม
ขายทีวีขายพัดลม ขาย โทรศัพท์หม้อหุงข้าว ครับ
พอถ้าหมดหลังจากหมดอันนี้แล้วทุบตีเมียครับ
ขอเงินเมียไม่ได้ก็จะทุบตีเมียแต่ทีวีเนอะพัดลม
แล้วก็หม้อหุงข้าวโทรศัพท์ขายหมดครับถามชาวบ้านดูได้เลย
เพราะว่าชาวบ้านบริเวณนั้นจะรู้ดีว่าทะเลาะกันบ่อยครับ
ทะเลาะกันทุกครั้งแล้วก็เพิ่งมาอยู่ไม่กี่เดือนเนอะ
แล้วก็มาออกอารวาส อ้าวทีนี้สิ่งที่นายพรชัยพูดมา
มันก็ไม่ตรงกันสิคะ แต่ก็ร้อนถึงตำรวจนะ ใช่
ถ้าตำรวจหักค่าหัวคิวเนี่ยโหยเรื่องใหญ่นะคะ อืม
เราไปถามท่านรองผู้กำกับการสพประโคนชัยเลยค่ะ
พันตำรวจโทชานรงค์พรหมมาท่านบอกว่าตรวจสอบกับตำรวจที่ถูกพาดพิงถึงแล้ว
มียศพันตำรวจโทนะ ไม่ได้มีการหักหัวคิวอะไรเลย ครับ
แล้วมันมีหลักฐานชัดเจนมากว่าจ่ายเงินให้เต็มเต็มหมื่นห้าที่ไกล่เกลี่ยตกลงกันได้ที่โรงพัก
งั้นหมายความว่านายพรชัยก็พูดไม่ตรงกับใครอยู่คนเดียว